ส่วนช่วงนี้ค่ะมาติดตามอีกหนึ่งประเด็น
หลังจากที่ทางด้านผู้อำนวยการสำนักเครื่องสำอางแล้วก็วัตถุอันตราย
มีการเตือนประชาชนโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะคะ
หลีกเลี่ยงการใช้แป้งเด็กทาบริเวณจุดซ่อนเร้น
เพราะว่าเรื่องนี้อาจจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งรังไข่นั่นเองนะคะ

คุณดิฉันเป็นผู้หญิงดิฉันก็ตกใจสิคะ

เพราะว่ามันถือว่าเป็นของที่อยู่ใกล้ตัวมากแป้งเด็กเนี่ยนะคะ
โดยนายบำรุงคงดีผู้อำนวยการสำนักเครื่องสำอางและวัตถุอันตราย
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ก็ได้กล่าวถึงกรณีที่ต่างประเทศมีการฟ้องร้องแป้งเด็กยี่ห้อหนึ่งค่ะ
หลังจากที่มีผู้ใช้แล้วก็เป็นมะเร็งรังไข่
ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะนายบำรุงก็ยอมรับว่า
ในผลิตภัณฑ์แป้งทาตัวทุกยี่ห้อเนี่ยจะมีสารตัวหนึ่งคุณ
ที่ชื่อว่าสารแมคนิเซียมซิลิเกต

ซึ่งงานวิจัยของศูนย์มะเร็งองค์การอนามัยโลก
ก็เคยระบุเอาไว้นะคะว่าแป้งเนี่ยมีความเสี่ยง

สำหรับผู้หญิงที่นำไปใช้กับจุดซ่อนเร้น

รวมถึงมีการใช้แป้งติดต่อกันเป็นระยะเวลานานต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งการใช้แป้งทาส่วนอื่นของร่างกาย

ถ้าเกิดใช้ต่อเนื่องเป็นเวลานานก็เสี่ยงเหมือนกันนะคุณ
เสี่ยงต่อการเป็นโรคปอดอักเสบ
ก็นี่ไงฝุ่นแป้งไงที่มันสูดหายใจ

ก็อาจจะเกิดการสะสมในปอด
เพราะว่าแป้งถือว่าเป็นสารอนินทรีย์ที่ไม่ย่อยสลายนะคะ
ดังนั้นร่างกายจึงไม่สามารถขจัดออกไปเองได้
ทีนี้เมื่อสูดเข้าไปใช้ทุกวันทาหน้าทาตัว
มันก็เข้าไปสะสมในปอดมาก
อดก็จะสร้างเนื้อเยื่อมาหุ้ม
ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นปอดอักเสบ

ซึ่งเบื้องต้นนะคะทางกระทรวงสาธารณสุข

มีประโยชน์ในการป้องกันความชื้น ลดผดผื่น
แต่ว่าผู้ใช้แป้งก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง

หรือว่าเลือกใช้แป้งที่ไม่มีสารเทา
เช่นแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งประเภทข้าว
ซึ่งมีจำหน่ายแล้วนะคะแต่ว่าราคาเนี่ยสูงกว่าแป้งเด็ก
กว่าผลิตภัณฑ์แป้งทาตัวตามท้องตลาดนั่นเองค่ะ
เรื่องนี้ฟังคำชี้แจงออกมาแบบนี้เราก็ตกออกตกใจดังนั้น
ทีนี้ก็เลยกลัวว่าแบบไม่ต้องทาแป้งหรือเปล่า
ปล่อยให้หน้ามันปล่อยให้แบบว่าหน้าแบบ
หรือปล่อยให้จุดซ่อนเล้นอับชื้นอะไรอย่างนี้เหรอ?

เพราะว่าเราต้องพูดคุยกับผู้มนวยการสำนักเครื่องสำอางและวัตถุอันตราย
ท่านผอบำรุงคงดีที่ออกมาให้ข้อมูลตรงนี้

พอฮะแป้งนี่หมายถึงแป้งอะไรครับ

ครับแป้งเด็กธรรมดาแป้งที่ทาตัวธรรมดานี่แหละครับ
แป้งที่ทาเด็กทารกวัยอ่อน
แล้วมาทาเราได้ที่เรานึกว่าปลอดภัยนี่เหรอฮะ
ก็ปลอดภัยอยู่นะใช้ถูกวิธี

คือว่าเวลาเราโรยตัวเด็กเนี่ย
เวลาเราทาตัวเด็กให้ทานะไม่ใช่โรย

บางคนโรยฝุ่นก็กระจายใช่ไหมครับ

ทาในที่นี้หมายถึงใส่มือลูบแล้วค่อยทาตัวใช่ไหมคะ ถูกครับ
แต่การโรยไปที่ตัวเด็กเลยแล้วก็ทาแบบนี้นี่ผิด

เออ อ๋อไอ้ที่อันต
มันก็ยังมีค่าอยู่ในแง่ว่าช่วยให้ความชื้นมันหายไป
ผด เม็ดอะไรต่ออะไรที่จะขึ้นมันก็จะน้อยลง
ไง มีประโยชน์นะครับ ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าฮะท่านผอย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าอันตรายที่ผอ.เป็นห่วงนี่อันตรายจากอะไรยังไงและวิธีไหนฮะ
อันตรายก็คือใช้ไม่ค่อยถูกวิธีนะครับ
ก็คือว่า คือบางคนก็บอกว่า อาบแป้ง
อาบแป้งก็คือโรยโรยโรยโรยแล้วก็มือลูบตัวอย่างเงี้ย
เด็กก็จะได้รับอันนี้ไปเยอะบ่อย

เพราะว่าผู้ใหญ่เองเนี่ยมันมีน้ำมูกน้ำเมือกที่อยู่ในเนี่ย

เพราะฉะนั้นมันก็ปัญหากับผู้ใหญ่เนี่ยจะน้อย
แต่กับเด็กเนี่ยมันจะใช้ระยะยาวเนาะ

จากทาเด็กแล้วจะฟุ้งเข้าไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับปอด
ได้รับปริมาณฝุ่นผงมากแล้ว

ถ้าเกิดทาจุดซ่อนเร้นมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งรังไข่

ก็มีรายงานของศูนย์มะเร็งขององค์การอนามัยโลก
ที่เขาไปรวบรวมแล้วก็ประมวลผลมาจาก
งานวิจัยหลายฉบับด้วยกันนะครับ
โดยสรุปแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็มีความเสี่ยง

เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไม่ทาได้ก็ไม่เสี่ยงแล้ว

อ้าวขนาดทาผู้ใหญ่ผู้หญิงจุดซ่อนเล้น

แล้วถ้าไปทาตัวเด็กธรรมดา
คือไม่ใช่ไม่ใช่เสี่ยงนี่มันเข้าไปในช่องคลอดไง

ค่ะ ทาตัวมันไม่ได้ไปไหนมันอยู่ที่ผิวเฉย อ๋อ

ทีนี้ทีนี้ในเมืองไทยเคยมีผู้หญิง
ที่เป็นมะเร็งรังไข่ได้รับความเสี่ยง

ที่พูดนี่จะเป็นแรงงานของต่างประเทศ อืมครับ
และทีนี้ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เอง
จำเป็นที่จะต้องเก็บตัวอย่าง
เก็บวัตถุเหล่านี้ไปตรวจสอบอะไรอีกไหมฮะเนี่ย
สารแมคนีเซียมซิลิเกตอะไรนะฮะ ก็

แต่สิ่งที่เราทำอยู่เสมอคือควบคุมคุณภาพ
นั้นแป้งที่เขานำเข้าก็ตามแป้งที่ผลิตในประเทศก็ตามเนี่ย
ทางออยเองก็เก็บมาส่งตรวจอยู่ตลอดนะครับ ครับ
แล้วก็ตัวหนึ่งที่เราเข้าเฝ้าระวังก็คือตัวแร่ใยหิน
ตัวนั้นเป็นมะเร็งแน่นอนซึ่ง ตั้งแต่ตรวจมาเนี่ยสองสาม

เพราะฉะนั้นแป้งตอนนี้ไม่ต้องห่วงเรื่อง แป้งจะเป็นพิษเป็นภัย
แต่ใช้ให้ถูกวิธีเท่านั้นเองนะครับ ครับ
ก็คือคุณหมอห่วงเรื่องของการใช้แป้งย้ำวิธีการ
ขออีกนิดหนึ่งคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาถาม
บอกว่าทาตัวเด็กบางทีพ่อแม่ไม่ได้ทาเฉพาะตัว
บางทีพ่อแม่ทาเข้าไปเอาตรงนะคุณหมอ
ทาเข้าไปในก้นทาเข้าไปใกล้อวัยวะเพศของเด็กเหมือนกัน
มันเสี่ยงต่อต่อเด็กด้วยไหมฮะ

ครับ เด็กหญิงเนี่ยก็ไม่ควรจะโดนเยอะอะไม่ควรจะโดนหรอกอ๋อ ค่ะ
แต่ว่าก็ทาให้เป็นไงก็ใส่มือแล้วก็ทาทาไหม ตอนครับ
อะไรขาหนีบบ้างอะไรบ้างก็ทาทาไปมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก

ทำยังไงอะทำยังไงให้มันเข้าอะ ครับ

พอครับหรือมันมีแป้งที่ทาเฉพาะจุดซ่อนเร้นไหมฮะ

แสดงว่ามีเหมือนกัน เท่าที่ดูนะ ครับ คุณผู้หญิงถามมาว่าอ้าว
อย่างนี้ฉันจะใช้อะไรดีคุณหมอเมื่อมันอับชื้นอย่างนี้
ไม่ ไม่ใช่อะไรดีอะ
ก็แนะนำแล้วให้คุณบอกว่าใช้วิธีการให้ถูกต้อง
คือเป็นวิธีการให้ถูกอย่าโรยไปโดยตรงนะคะ
ก็ใช้กระดาษเช็ดละมั้ง อ๋อ

ป้องกันความอับชื้นให้มันระบายดีอะไรก็ว่าไปนะ

ผมว่าอย่างนั้นนะกระดาษทิชชูดีก็มีเยอะนี่

ขอบคุณทาง ด้านผู้ อำนวยการสำนักเครื่องสำอางและวัตถุอันตราย ครับ ครับ ครับ
ผอบำรุงคงดีก็แนะนำให้เราฟังแล้วแหละว่าครับ
หลักแล้วคือไม่ต้องไปถามหรอกเกณฑ์ของการเลือกซื้อแป้ง
เพราะว่าแป้งมันมีสารตัวนี้ผสมอยู่ทั้งหมด
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือวิธีการใช้นั่นเอง
ไม่ควรที่จะโรยไปที่ตัว
ไม่ว่าตัวของเด็กก็ไม่ควรโรยโดยตรง มันโรยฟุ้งๆเนี่ยไม่
ใส่มือถูแล้วก็ทาไปที่บริเวณลำตัว
ส่วนสาวอย่าโรยโดยตรงบริเวณจุดซ่อนเร้น

หรือว่าอย่าใส่ในมือโปะเข้าไปอะไรก็ไม่ได้นะเอาไม่ได้นะฮะ